ว่าเมื่อคืนนี้นะแฟนบอลหลายคนเนี่ย ตาค้าง ดูบอล
บางคนตาค้างบางคนอารมณ์ค้างบางคนมันอีกนิดนึง
แต่ว่าจริงก็ต้องบอกนะคะว่าเมื่อคืนนี้
ต่อให้คนบางทีไม่ได้ดูบอลหรือไม่ได้เชียร์
นะคะฤดูการสองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า
คือลิเวอร์พูลเนี่ยรอคอยแชมป์สมัยแรกมานาน ยี่สิบเก้า ปีแล้ว

ก็เปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันได้จริงนะคะ
ประตูต่อศูนย์ได้จากซาดิโอมาเน่ทั้งสองประตูเลย

แต่ว่าผลมันไม่ได้อยู่ที่แค่ว่าเก็บสามแต้มแล้วมันจะได้แชมป์

เพราะว่าด้วยคะแนนประตูใช่ไหม
ก็คือไม่ได้แชมป์แน่ก็เลยได้แค่รองแชมป์ไป
ที่ได้ฉลองแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ
ก็ทำให้ความหวังของแฟนบอลหงแดงเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้า

แต้มเดียวเท่านั้นอะหลายคนมันก็เลยยังแบบค้างอะ
แต่ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าทำเต็มที่แล้วจริง
นี่เป็นสรุปตารางคะแนนนะคะหลังจบฤดูกาล สองพันสิบ
เป็นสมัยที่สองติดต่อกันแล้วเก้าสิบแปดคะแนน
เฉินชนะลิเวอร์พูลไปแค่แต้มเดียวจริงค่ะ
ส่วนลือสนั่นกันนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีไทย

เพราะมีกระแสนายทักษิณชินวัฒน์กำลังเจรจาซื้อสโมสร
จากสตีฟพาริสนักธุรกิจสื่อหลายประเภทนะครับ
ทีมข่าวได้รับการยืนยันจากผู้ใกล้ชิดอดีตนายยกรัฐมนตรี
อยู่ระหว่างการเจรจารายละเอียดแล้วก็ตกลงกัน
ในเรื่องของราคาซื้อขาย
อกจากนี้ยังมีการวางแผนไว้แล้วว่า
หากการซื้อขายประสบผลสำเร็จ
ก็จะส่งบิ๊กฮันมิติติยภัยรัฐ
อดีตเลขาธิการภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ซึ่งเป็นลูกชายของนายยงยุติยภัยรัฐ

ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถามโดยตรงเลย
ได้รับคำตอบแค่ว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
และยังไม่อยู่ในสถานะที่จะตอบคำถามนี้ได้นะครับ